คุณผู้ชมครับไปดูชาวบ้านในพื้นที่ตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด
ร้องขอให้ภาครัฐทบทวนเรื่องของพระราชบัญญัติการเดินเรือในหน้าน้ำไทย
ฉบับที่ สิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่องของสิ่งที่รุกล้ำลำน้ำนะครับ
โดยชาวบ้านบอกว่าชาวบ้านได้รับผลกระทบจากพรบดังกล่าว
และไม่เห็นด้วยที่ภาครัฐจะนำหลักเกณฑ์ต่างเหล่านี้
มายืนยันว่าสิ่งที่ลุกล้ำลำน้ำนั้นได้ก่อสร้างเมื่อไหร่
เพราะชาวบ้านบอกว่าก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าแล้ว
ก่อนที่ร่างพระราชมัญญัตินี้จะบังคับใช้
แล้วก็จะมีผลกระทบต่อวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่ครับ
โดยชาวบ้านท่านหนึ่งนะครับก็ได้กล่าวให้ได้เล่าให้ทีมข่าวของเราฟัง
คือคุณอาโกศลอัศวะโสวันนี่แหละฮะชาวบ้านท่านนี้แหละครับ
บอกว่าบ้านที่เขาอยู่เนี่ยได้ก่อสร้างอยู่บนที่ดินว่างเปล่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่
แต่เมื่อเวลาผ่านไปที่ดินได้เกิดกระแสน้ำกัดซ้อ
จนทำให้บ้านต้องอยู่อาศัยต้องอยู่ในน้ำ
อีกทั้งไม้ที่สร้างบ้านได้ผูกพังไปตามการเวลา
เขาจึงจำเป็นต้องซ่อมแซมบ้านเพื่อป้องกันบ้านพังลงมานะครับ
ส่งผลให้เขาเนี่ยไม่มีหลักฐานยืนยันได้ว่าบ้านหลังนี้ก่อสร้างมาก่อนปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับ ช่วงนั้นยังไม่
เปลี่ยนแปลงอะไรเลย มาเปลี่ยนแปลงเอาประมาณสัก ประมาณสักหกปีเห็นจะได้ ก็อย่างว่าที่เราให้ฟังอะ พอไม้มันผุไง พอไม้มันผุ แล้วที่นี่ไอ้ ทหารมันก็ไม่ให้ตัดไม้ อืม อืมเพราะอะไรล่ะคะเราถึงซ่อมแซม ค่ะเอา ค่ะ
เราก็ไม่รู้จะเอาไม้ที่ไหนซ่อมอย่างเช่นตะหมอเงี้ย
เลยก็มานั่งคิดกันว่าเราทำเป็นคอนกรีตไหม
คุยกับเด็กเขาก็เห็นดีด้วย
บอกเดี๋ยวอายุมากแล้วก็ไม่มีปัญญาทำแล้วนะ
คือหลักเกณฑ์ของรัฐบอกว่าถ้าก่อสร้างก่อนปี สองพันห้าร้อย

แต่คุณอาเมื่อกี้บอกว่าเราก็ไม่รู้นี่
เราซ่อมมาหลายครั้งจะเอาหลักฐานที่ไหนไปยืนยันต่อรัฐนะครับ
ทางด้านของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูดนะครับ
คือนายกสุรศักดิ์อินทรประเสริฐบอกว่า
หลังจากสำรวจในพื้นที่ตำบลไม้รูด

จากกฎหมายลุกล้ำลำน้ำตามพรบ.

ชาวบ้านไม่ได้ต้องการทำผิดกฎหมาย
แต่อัตราค่าปรับและค่าเช่า
หากมีการย้อนหลังปรับนะครับ
เป็นคนดั้งเดิมก็มีอีกส่วนหนึ่งก็เป็นคนไทยเกาะกงที่อพยพหนีภัยสงครามจากกัมพูชามาในสมัยที่ที่เขมรแตก
ตรงนั้นก็เป็นคนไทยนะไม่ใช่คนกัมพูชา
ชาวบ้านไม่ไม่ได้ว่าต้องการจะบุกรุกที่ป่าชายเลนหรือที่ที่น้ำท่วมหรอก
แต่โดยความจำเป็นของวิถีชีวิตที่เขาที่เขาต้องอยู่ เขาเป็นชาวประมง เขาต้องอยู่กับน้ำอยู่กับเรือ
มันปฏิเสธไม่ได้ที่จะอยู่บนบกนะอันนี้เขารับได้ฮะแต่ว่า อัตราค่าเช่า อัตราค่าปรับมันแพงเกินไป
แพงเกินที่เขาศักยภาพเขาที่จะมาจ่ายได้
สำหรับพื้นที่ตำบลไม้รูดมีชาวบ้านที่มีบ้านรุกล้ำลำน้ำทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบห้า ครัวเรือนนะครับก็คิดเป็น เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหก ตารางเมตร
หากชาวบ้านจะต้องเสียค่าปรับตารางเมตรละ ห้าร้อย บาท จะต้องเสียค่าปรับทั้งหมดถึงเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
นะครับ ห้าแสนห้าหมื่นสามพัน บาทนะ เก็บจากชาวบ้านเลยนะ
คิดดูเนี่ยบวกรบคูณหารกันไปแล้วเป็นค่าปรับนะฮะ
ขณะที่ค่าเช่าต่อปีตารางเมตรละห้าสิบบาท
ก็จะต้องเสียอีกปีละ สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อย บาทต่อปีอีกนะครับ

จะต้องรับภาระหากจะมีการปรับย้อนหลังกันเนี่ยนะฮะ